ช่วงนี้เรามาดูที่เรื่องของรถยนต์กันหน่อยนะครับล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมคลอดรถแมพอุตสาหกรรมรถยนต์ในเดือนหน้าครับหวังต้องการดึงนักลงทุนต่างชาติมาขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นจริงในปีนี้
โดยชื่อว่ารถแมพใหม่นั้นทำให้เกิดนวัตกรรม
เกิดการลงทุนจากต่างชาติสร้างรายได้เข้าประเทศ
เกิดการจ้างงานหลายอัตราแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญ
ทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมชั้นสูงของเอเชียครับ
สิทธิประโยชน์ด้านอากรการคลังเพื่อดึงดูดนักลงทุน
รวมไปถึงมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมและมาตรการจูงใจให้คนไทย
สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าได้ทุกประเภท
อุตสาหกรรม เช่นนี้จะเกิดได้เนี่ย อาศัยเพียงสิทธิประโยชน์ไม่พอ

เขาก็แชร์ประสบการณ์ว่าในประเทศอื่นเนี่ยที่เกิดและประสบความสำเร็จ
ไม่เพียงแต่สิทธิประโยชน์ แต่รัฐบาลมักมีมาตรการดังอื่น
ที่จะจูงใจโดยเฉพาะให้คนไทยเองเนี่ย
หันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ

เรายังไม่ได้ใช้มากนักนะครับ ตลาดยังโตได้อีกมาก
แต่เราต้องมีมาตรการกระตุ้นให้ตลาดเกิด
กระทรวงอุตสาหกรรมตั้งเป้าว่าทันทีที่
กรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์กลับมาคึกคักอีกครั้ง
ขณะเดียวกันหน่วยงานของรัฐเอกชนก็สามารถเดินหน้าตั้งสถานีประจุไฟฟ้าได้ทันที
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการทบทวนสิทธิพิเศษนั้น

ซึ่งจะสามารถชี้แจงได้อีกครั้ง
หลังเสนอรถแมพต่อครม.เสร็จแล้วนะครับ